ศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
วันนี้คู่เอกนะครับอุ้ยเสือป้อจะเจอกับไข่วันเล็กต่อหลักสอง
ซึ่งเป็นมวยสร้างของเวทีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ความพร้อมล่าสุดของการชั่งน้ำหนักเมื่อช่วงเช้านะครับแต่ว่าให้ดูเนื้อตัวตอนซ้อมก่อนดีกว่าครับ
โดยอุ้ยเสือป้อซูจีบะหมี่เกี้ยวมุมแดงจากอำเภอ ปะสะนะครับ
ก็อายุยี่สิบสองซ้อมอยู่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี้ยว
ช่วงหลังหายไปนาน ห้าถึงหก เดือนเพราะว่าบาดเจ็บ

ก็กลับมาชกหนึ่งไฟล์โชว์ฟอร์มไว้ที่เวทีมวยไทยรัฐด้วยการชนะน็อกโอโรโนเมืองศรีมายกสาม
จะเจอกับไข่หวานเล็กต่อหลักสองจากอำเภอกาบเชิงครับวัยยี่สิบปี
คู่นี้เจอกันมาแล้วสามครั้งอุ้ยเสือป้อชนะสองแพ้หนึ่งครับ
โดยไข่หวานเล็กเนี่ยช่วงหลังโอ้โหมวยสดมากครับ
เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายจัดจ้านช่วงหลังชนะน็อกมาสี่ไฟล์ติดนะครับ
ยกสุดท้ายเนี่ยไปโดนในช่วงต้นยกนะครับเอาคืนไม่ทันนะครับ
หลังจากนำมาตลอด ชกกันพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปอนด์นะครับ
คู่นี้น้ำหนักช่างเมื่อเช้ามุมแดง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลดไปจุดหนึ่งนะครับ
ขณะที่น้ำเงินมาพอดีพิกัดครับ
ส่วนคู่อื่นคู่รองนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ
มุมแดงต่อสองปอนด์ระหว่างลำน้ำมูลเล็กต่อมีนบุรี
เจอกับเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยครับเมื่อเช้ามาพอดีพิกัดทั้งคู่เช่นเดียวกัน
ส่วนคู่สองครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับกล้ารบชวิเชียรชัย
เจอกับเสกสิทธิ์ทอแสงเทียนน้อยเมื่อเช้ามาพอดีพิกัดเหมือนกันครับ
และคู่แรกพิกัด หนึ่งร้อยแปด ปอนด์กับ หนึ่งร้อยหก ปอนด์ มูลน้ำเงินต่อ สอง ปอนด์ครับ
ก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวมา หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ
พบกับต้นเพชรปประมุกมาพอดีพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์อย่าลืมติดตามครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ไทยรัฐนะครับมวยดีดูฟรีไม่มีการพนันครับ